สวัสดีครับมาร์คครับ
สงยังแบด

สงยังแบดแซดยังบอย

เป็นประโยคแล้วกันเป็นประโยคที่เด็กไทยทั้งประเทศ พูดได้
ไทยแฟนสำหรับเด็กไทยทุกคนจะรัก

โอเคทรงอย่างแบด

ยังไง มียังไง ขอใส่เมโลดี้ขอใส่

อ่า ส่งยัง bad sad ยังบ่อย One more time.
ส่งยัง bad sad ยังบ่อย ส่งยำแบด Sad ยังบ่อย แซดยังบ่

ยินดีตอนหน้าขอที่ต้องบอกพระมงัดใกล้
ขอบคุณทุกคนที่ต้องรับส่งช่องของผม
และทำให้แบบนี้สำเร็จ
หวังทุกคนจะมีแบบเย็นที่สุด๒๐๒๓